คุณผู้ชมครับกรณีที่มีนักปฏิบัติธรรม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเศรษฐีนีคนหนึ่งด้วยนะครับ
หายตัวไปตอนแรกญาติก็คิดว่าไปปฏิบัติธรรมกับเพื่อน
แต่ปรากฏว่าหายตัวไปเกือบสองสัปดาห์

ทีนี้ก็เลยแจ้งความให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
แล้วก็มีเหตุที่ชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันว่า

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องโยงคดีนี้เข้าด้วยกันนะครับ
ก็ไปตรวจสอบที่บริเวณอาคารพาณิชย์สามชั้น
ริมถนนสายเชียงใหม่ฮอดตำบลล้านหลวง

เข้าตรวจสอบภายในอาคาร
พร้อมกับชุดพิสูจน์หลักฐานแพทย์เวร
โรงพยาบาลจอมทองและเจ้าหน้าที่กู้ภัย
จากการตรวจสอบนั้นบริเวณบ้านถูกปิดล็อกไว้
เจ้าหน้าที่ก็งัดประตูเข้าไป
ตรวจสอบภายในบริเวณห้องครัวชั้นล่าง
ปรากฏว่าจุดนี้แหละครับที่ห้องครัวมีกลิ่นเหม็นอย่างรุนแรง
พบตู้เย็นในลักษณะวางนอนราบกับพื้น

ก็เลยเปิดดูเปิดดูในตู้เย็นสภาพเป็นอย่างนี้คุณ
ในตู้เย็นมีการเทปูน
แล้วสิ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องกระเทาะปูนออก
และไปเจอข้างในก็คือศพของผู้หญิงคนหนึ่ง
ถูกมัดมือมัดขาในสภาพคุดคู้
แล้วก็ยัดลงไปในตู้เย็นแบบนี้
ศีรษะถูกคลุมด้วยถุงพลาสติกของร้านสะดวก
ซื้อ สามถึงสี่ ชั้น พันรอบด้วยเทปกาว
ลำคอมีผ้าขนหนูพันคออยู่

แล้วเนี่ยสภาพศพที่เราทำกราฟิกจำลองให้ดูเนี่ยนะคะ
มัดมือมัดขาคุดคู้แบบนี้นะฮะ

แล้วก็ตู้เย็นนะคุณยังเสียบปลั๊กไว้อยู่เลย
คือเหมือนให้มันเย็นทำความเย็นอยู่ตลอดเวลา

เสียชีวิตมาแล้วสองสัปดาห์นะครับ

มีความเย็นแต่ศพเน่านะฮะ

จีระเจริญยิ่งอายุห้าสิบแปดปี

มาซื้ออาคารดังกล่าวที่จังหวัดเชียงใหม่ไว้

ใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม

ตอนที่มาที่วัดพระธาตุศรีจอมทอง

เพื่อนมาปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งนี้

ผู้ตายเป็นคนที่มีฐานะพอสมควร

ไว้ใช้ในกิจของสงฆ์จำนวนหนึ่งคัน
ก่อนเกิดเหตุทางญาติผู้ตายไม่สามารถติดต่อได้

เริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่ามาจากภายในตึก

ถูกฆ่ายัดตู้เย็นอย่างโหดเยี่ยมครั้งนี้นะครับ

ที่เกิดเหตุเนี่ยพบว่ารถเก๋ง
แล้วก็โทรศัพท์มือถือของผู้ตายหายไปด้วย

แล้วก็คงจะเป็นคนที่รู้จักกับผู้ตาย
เพราะว่าอาคารที่ผู้ตายพักอาศัยปฏิบัติธรรมเนี่ย

แล้วก็กล้องวงจรปิดภายในตึก
โดนคนร้ายถอดเอาไปด้วยเหมือนกันและความคืบหน้าเนี่ย

พันธุ์ตำรวจเอกดำเนินกันอ่อง

ก็พาพี่ชายไปตรวจเทียบดีเอนเอ
ภาควิชานิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่

ตรงกันกับศพที่อยู่ในตู้เย็น

นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ

เนื่องจากทรัพย์สินของผู้ตายได้หายไป
ประเด็นอื่นนั้นยังอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับ

ฆ่าผู้ตายนั้นน่าจะเป็นคนรู้จัก
หรือคนใกล้ตัวที่เกี่ยวข้องกับผู้ตาย
เพราะรู้ว่าผู้ตายอาจจะมาพักที่นี่

กระจายกำลังออกตรวจสอบกล้องวงจร

และตรวจสอบพยานแวดล้อมที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุนะครับ

เพราะว่าทางด้านของโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยออกมาว่าพบตรกำชับพนักงาน
สอบสวนในการทำงานด้วยความรอบครอบ
โดยอาศัยพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นทิ้งนะครับ

ทางในการติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหานั้น

ระหว่างฝ่ายสืบสวนกับฝ่ายสอบสวน
ซึ่งในชั้นนี้ยังไม่สามารถเปิดเผย
ข้อมูลได้มากนักนะครับ